คือคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่จะให้ดูต่อจากนี้มันระทึกขวัญจริง
ไปเจอกับตัวป่วนตัวร้ายที่มาพร้อมกับอาวุธอยู่ในมือ
อาการคุ้มข้างด้วยจอแบบนี้เออส่งมาเอากล้วยมาไม่งั้นตัวประกันตาย
ย
เจ้าหน้าที่ วางอาวุธแล้ว มันทิ้งมีดแล้วมันจะขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าไหมอะ

นั่นมันคิงคอง แต่ให้ดูเนี่ยนี่มันเหตุการณ์ระทึกนะครับ อ๋อ
แต่ทำไมถึงหัวเราะกันละเนี่ย คือหัวเราะกล้องสั่นอะ
เอ้าแต่จะเล่าให้ฟังว่าเจ้าจ๋อตัวนี้มันปีนขึ้นไปอยู่บนรถกู้ชีพ
โรงพยาบาลสุราธานีแล้วก็ตะโกนออกมาว่า

ส่งกล้วยมา ไม่งั้นตัวประกันตายเออ

ประกัน น่ะเอาอีโต้จ่อคอตัวเอง

แต่ทำไงเจ้าหน้าที่เขาก็รอจังหวะ
จนมันอ่อนเพลีย ยอมทิ้งมีดแล้วปีนขึ้นไปอยู่แถว
เขาเรียกว่าอะไรโครงตรงคานมาละมั้ง ก็คือเอาจริงๆมันคงแบบ
ซนมันอะเนาะลิงอะนะ เออแต่ก็ อดตกใจไม่ได้เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ไง มันก็ถือไปทั่วเนาะ
ว่ามันอารมณ์ไหน นะสุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาอาจจะต้องหากล้วย จริง
ไปแลกกับมีดอิโต้ของ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนเจ้าลิงตัวนี้ก็คงจะกลับคืนสู่ที่ของมันละมั้ง
รู้เหมือนกันแต่น่าสงสารเนาะ

คุณขึ้นคานตั้งนานคุณยังไม่เห็นบ่นอะไรเลย
ก็เข้าใจก็เลยสงสารไงเรา

ก็ลิงยังไม่ลงเลย
ต้องเครียดนะไม่ต้องไปถือมีดมาทำแบบนั้นนะ